ในปีที่ผ่านมาที่เราสรุปข่าวกันมาในรอบปี
หนึ่งในนั้นมีเรื่องราวของชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ซึ่งชนะทิพย์ถือว่าประสบความสำเร็จมาก
ในการเดินทางไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่น
ติดตามได้จากรายงานของคุณเกริกชัยคุณโทครับ

กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกในยุคนี้
ที่ได้เล่นฟุตบอลอาชีพหนึ่งในลีกที่ดีที่สุดของเอเชียในเวลานี้
ถือว่ายอดเยี่ยมโดย สิบเจ็ด นัดในเล็กที่สอง
ชนะทิพย์ลงสนามให้กับต้นสังกัดทั้งหมด สิบหก เกม
เป็นตัวจริง สิบห้า เกม และถูกเปลี่ยนตัวออก สี่ เกม
รวมทั้งสิ้นอยู่ในสนาม หนึ่งพันสามร้อยสี่ นาที
แม้จะไม่มีชื่อทำประตูให้กับต้นสังกัด
แต่ลีลาลวดลายการเล่นในสนาม
บวกกับการจ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูได้
กลายเป็นสตาร์ดังในเจลีกตั้งแต่ครึ่งปีแรก
และแน่นอนว่าผลงานที่ยอดเยี่ยม
ยิ่งทำให้ทีมในเจลีกจากญี่ปุ่น
ให้ความสนใจนักเตะไทยมากยิ่งขึ้นด้วย
ถ้ามีโอกาสอยากให้แบบนักบอลทุกคน
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเด็กหรือว่ากำลังเติบโตมาเนี่ย
ผมว่า ผมว่าไปเถอะครับผมว่าหลายๆคนอยากมีโอกาส
แต่เขาไม่มีอะไรผมว่าลองไปเจอเผชิญโลกด้วยตัวเอง
แล้วก็ผ่านอุปสรรคผมว่าอยู่ไทยมันสบายอยู่แล้ว
เหมือนแบบทุกคนอาจจะมีจุดที่อิ่มตัวมันง่าย
แต่พอมาอยู่เนี่ยคือมันไม่มีใครต้องมา support เรา

ผมว่าถ้าเราอยากให้พัฒนา
เราต้องช่วยกันผลักดันให้นักฟุตบอลไทยเนี่ย

ปรากฏการณ์ของเจในลีกญี่ปุ่น

ทำให้ทีมต่างๆในเจลีกหันมามองนักเตะไทยมากขึ้น

จนล่าสุดสโมสรฟรานเฟชเช่ฮิโรชิมา

กองหน้าทีมชาติไทยจากเมืองทองยูไนเต็ด

นี่จะเป็นอีกหนึ่งประวัติศาสตร์ของนักเตะไทย

ให้กับตัวเองและวงการฟุตบอลไทย
ก็ดีใจครับกับการย้ายทีมครั้งนี้ครับ
ก็เชื่อว่าผมผมก็ใฝ่ฝันเหมือนกันว่าครั้งหนึ่งจะมีโอกาสได้เล่นเจลีกอะไรเงี้ยแล้วก็ความฝันผมเป็นจริงอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆ
แล้วก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่ในการย้ายทีม จะพยายามทำอย่างดีที่สุด เพื่อทีมเพื่อสโมสรแล้ว
หวังว่ามันจะเป็นปีที่ดีสำหรับ
ในปีหน้า

จะมีโอกาสไปค้าแข้งยังต่างแดนเหมือนสองคนนี้

จะได้ตามเชียร์นักเตะไทยในต่างแดนเยอะขึ้น
และจะทำให้วงการฟุตบอลไทยคึกคักอีกเยอะเลยทีเดียว
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน